เด็กวัดคุณผู้ชมนะคะพาไปดูแก๊งเด็กวัดกันหน่อยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าไม่เสียชื่อคนดีที่ไหนจริง
นำมาโดยเกรทปรินทรเจมส์จิรายุและเป๊กเปรมนัดค่ะ

ตั้งอกตั้งใจเลยวันนี้โอ้ยจะไปช่วงพระบอยบินทบาท
แต่ผิดคาดตื่นบ่ทันจ้า
คืออย่างนี้เล่าให้ฟังนะคะสามคนนี้คือเขาตั้งใจมากนะคะ
จะไปช่วยพระเพื่อนบินทบาทแต่ประเมินผิดไปนิดนึงนะคะ
พาเพื่อนไปไหนนะเกิดอะไรขึ้นพาเพื่อนไม่สบายหรือเปล่า
พระออกบินทบาทเรียบร้อยแล้วจ้า

งานนี้สามหนุ่มเลยมาร์เกอร์นะคะจากเด็กวัดก็เลย
เอ้าเปลี่ยนแผนละกันใส่บาทพระแบบเขิน

พระบอยเทศนาทำไปหนึ่งจบ

พระบอยก็บอกว่า ยังไงก็โยมทำตัวกันให้ดี
ให้ทัน พระเทศเรียบร้อยแล้วก็ครับสาธุ คนบอกว่าอาจจะต้องไปนอนที่กุฏิสักคืนนึง
ก็น่าสนใจนะไปนอนกุฏิก็จะได้ตื่นพร้อมพระเลยแล้วก็ออกบิณฑบาตไปพร้อมกันเลยแต่
สมเป็นคนที่ภาพคิดมาเลยคนดีที่ไหนมากเลยครับ

แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เป็นคนดีที่ไหนนะ
บอยเขาเทศมาก็คงจะจริงนั่นแหละ
ยังไงก็ทำตัวกันให้ดีขึ้นตื่นให้ทันตื่นให้ทัน รับบท ตื่นให้ทัน ตื่น ให้ทัน เรื่องง่ายๆที่ทุก คนต้องทำ เออ จ้ะ ทำตัวให้ดีขึ้นอันดับแรกคือ ตื่นให้ ทันให้ ทัน เออสาธุนะ โมตัสสะเออ ค่ะ อืมอืม เออ นะคะ โดนไป หนึ่งบทไป เออนะ คะไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าคราวหน้าแล้วกันเผื่อจะมาเป็นเด็กวัด